เราเริ่มกันที่ข่าวไฟไหม้กันก่อนแต่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ระทึกทีเดียว

ชาวบ้านแตกตื่นหนีกันโกลหนเลยนะครับ
ไฟไหม้โอ้โหดูสิครับแรงไม่แรงอะ

คือสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวว่าการดูเหตุการณ์ก่อนนี่นะครับ
บ้านต้นเพลิงฮะในชุมชนที่จังหวัดนครราชศรีมา
ไฟลุกไหม้แรงนะฮะชั้นบนของตัวบ้าน
โอ้โหมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเจ้าของบ้านนะครับ
ที่พยายามจะเข้าไปเก็บทรัพย์สินโอ้โหเข้าไปไม่ไหวแล้วมั้งฮะ
มีเพื่อนบ้านตะโกนบอกว่าเข้าไปไม่ทันแล้วเข้าไปไม่ทันแล้วนะครับ
ไฟไหม้รุนแรงแล้วก็อันตรายไม่คุ้มหรอกกับชีวิตที่จะเสี่ยงเข้าไป
เหตุเกิดที่บ้านหลังนี้นะครับที่ตำบลสำนักตะเคราะห์อำเภอเทพรักษ์นะครับ

บ้านเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเอารถน้ำไปแล้วกู้ภัยไป
ระดมกำลังกันฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาเกือบชั่วโมงครับ
ไฟจึงสงบลงได้บ้านเสียหายเกือบทั้งหลังไปแล้วฮะ
ละเอียดหานขุนทศนะครับเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
จะคันกะทิจะทำอาหารเย็นอยู่นะครับ
แล้วก็จะทำไปขายในตลาดนัดด้วย
จู่ได้ยินเสียงดังตุ้มนะฮะมาจากชั้นบนของบ้าน
ตกใจมากตกใจมากจนเกือบช็อกอะนะครับ

เรื่องของฟืนไฟต้องระมัดระวัง
ทุกฤดูกาลเลยค่ะมาได้หมดเลยทีเดียวนะคะ